ตรงข้ามไทยรัฐทีวี ไม่แน่ใจว่าจะมีดาราศิลปินคนอื่นๆนะคะตามนักแสดงสาวไปด้วยหรือเปล่ายังไงปีหน้าเห็นเขาบอกเลยว่าวงการทีวีฮือฮาอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะก็ต้องรอดูต่อไปแต่ว่าปุ๊กลุกไปช่องไหนแฟนๆก็น่าจะติดตามไปทุกช่อง เลยนะคะเพราะว่าเธอก็ สวยแล้วก็มีความสามารถมากๆเลย ค่ะ อ่า อ๋ อ ใช่ จริงๆปุ๊กลุกเนี่ยถือว่าเป็นลูกหม้อของวิกหมอชิดนะ ตอนนี้ก็ถือว่า ใช่ค่ะ
เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวิกหมอชิดด้วยก็ไม่รู้ว่าการโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะส่งผลยังไงกับเธอ